งานนี้ถือว่าเป็นคำขอบคุณที่มอบให้กับแฟน
คอยสนับสนุนแล้วก็ให้กำลังใจกันมาตลอด
และถือเป็นการครบรอบสองปีที่ได้ออกมาเจอแฟนด้วย
บรรยากาศโอ้โหเป็นไปด้วยความสุขอบอุ่นเป็นกันเอง

พูดคุยถ่ายรูปกับแฟนอีกสองชั่วโมง

เต็มที่นะทั้งการเป็นหน้าที่ของนักร้องนะคุณผู้ชม
และทำให้แฟนคลับรู้ซึ้งถึงความรัก
แฟนคลับมอบให้ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงค่ะ

แล้วก็เป็นเหมือนกับการเติมพลัง
เป็นเชื้อเพลิงในการขับเคลื่อนการทำงานของเรา
แล้วพอเรารู้ว่ามีแฟนคลับ
มีคนที่คอยซัพพอร์ตมีคนคอยชื่นชม
ขอให้กำลังใจอันนี้คือความสุขที่สุด
ของคนที่ทำงานแล้วครับก็ขอบคุณทุกกำลังใจ

ก็ติดตามรอข่าวกันอีกที